ตอนนี้มีคำรัฐบาลแห่งชาติออกมา
มีคำว่าตกลงเลือกตั้งจะเป็นโมคะไหม

นายรัศเกชาแฉฉายเลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะ

ลีกิจวัฒนะอดีตสมาชิกภักดิ์ไทยรักษาชาติ
ยื่นคำร้องให้การเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคมเป็นโมคะ
โดยบอกว่าตอนนี้กำลังรวบรวมเอกสารและข้อเท็จจริง
และจะเสนอเข้าสู่ที่ประชุมผู้ตรวจการแผ่นดินค่ะ

ว่าอยู่ในอำนาจในการพิจารณาหรือเปล่า

แล้วก็หาพยานหลักฐานรวมถึงข้อเท็จจริง
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาชี้แจง
หลังสงกรานนี่แหละค่ะจะเร่งนำคำร้องเสนอเข้าสู่ที่ประชุม
เพราะว่าถือเป็นเรื่องเร่งด่วนนะคะ
ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าพักประชาธิปัตย์เจรจา
ขอตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดร
ให้นายบัญญัติบรรทัศน์กรรมการสภาที่ปรึกษาพัก
แลกกับการร่วมรัฐบาลกับพักพลังประชารัฐเนี่ย
บัญญัติออกมาพูดเองเลยนะคะว่านี่ข่าวปล่อยไม่ใช่เรื่องจริง
เป็นการสร้างกระแสทางการเมืองแน่นอน

นั่นก็เป็นการอุปโลกตั้งตัวเป็นแก่นำเอง

ทั้งหมดทั้งมวลเดี๋ยวขอรอการตัดสินใจของพัก
จากคณะกรรมการบริหารชุดใหม่
ร่วมกับสสใหม่หลังกรกตประกาศ
รับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ เก้า พฤษภาคมก่อนดีกว่า
ทีนี้มีประเด็นที่สสอดีตสสของประชาธิปัตย์

เขาเสนอเรื่องของรัฐบาลแห่งชาติมา
บอกว่าอยากเสนอชื่อในชวนหลีกภัย
ประธานสภาที่ปรึกษาพักเป็นหนึ่งในนายกคนกลาง
เพราะบอกว่าตอนนี้ถึงจัดตั้งรัฐบาลได้
มันก็จะเป็นรัฐบาลปริ่มน้ำส่งผลต่อเสถียรภาพ
แต่เรื่องนี้โอ้โหนอกจากจะไม่ได้รับการสนับสนุนแล้วนะคะ

พักการเมืองทุกพักปิดประตูตายเลยค่ะ

เพราะสุดท้ายแล้วพักการเมืองจะปรับตัวเข้าหากันได้
ไม่มีใครอยากถอยกลับไปสู่ความวุ่นวายหรอก

หัวหน้าภักดิ์ประชาชาติก็บอกเหมือนกันว่า
การเสนอรัฐบาลแห่งชาติหลังการเลือกตั้งผ่านมา
ยังไม่พ้นสามสิบวันไม่น่าจะเหมาะสม

รัฐธรรมนูลในระบอบประชาธิปไตย
และประชาชนเองก็คงจะไม่เห็นด้วย
รวมถึงในวันออกวันมุธมัธนอมธาออกมาเตือนด้วยนะคะว่า

คิดให้ดีนะเหมือนฆ่าตัวตายทางการเมือง
เพราะเดี๋ยวนี้ประชาชนเขาฉลาดเขารู้ทัน
ถ้าเลือกตั้งครั้งหน้าก็คงจะไม่ได้คะแนนเสียงอีก

นางระดาวันวงศรีวงโคศกภักดิ์ก็บอกว่า
ถ้าตั้งรัฐบาลยืดเยื้อนานเท่าไหร่
มันก็จะยิ่งส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุน
ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติมากเท่านั้น

ถ้ายังแสวงหาอำนาจโดยไม่เคารพกติกากฎหมาย
ผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะรุนแรงกว่าที่เคยคาดการไว้ก็ได้ เรื่องของการเมืองก็ต้องจับตาดูยาวๆกันไปนะ